ตอนนี้ต้องเป็นเพลงโอมจงรวย

แต่ใครจะนึกคุณผู้ชมว่าขนาดเจ้าของเพลงอะฮะ
ทำคอนเทนต์ เต้นเอง อืม ค่ะ

เวลาถ่ายติ๊กต๊อกก็น่าจะเคยเจออยู่
และนี่คือเจ้าของเพลงคุณพัชชาชนุดมสุขสถิตครับ

เป็นที่เก็บสรีระสังขารหลวงพ่อรวยครับ อืม
โอ้โหแล้วบรรดาศิษยานุสิตเนี่ยคนศรัทธาเนี่ยเขาวิพากษ์วิจารณ์กันฮะ
ทีมข่าวเลยลงพื้นที่ไปยังวัดตะโกอำเภอภาชีที่พระนครศรีอยุธยา
นี่ที่ยืนเกาะกลุ่มกันอยู่นี่ลูกศิษย์หลวงพ่อรวย
ออกมาเรียกร้องให้กลุ่มนั้นกลุ่มของคุณพัชชาชนุดม

คือมันล้อกับชื่อเพลงด้วยใช่ป่ะโอมจงรวย
แล้วก็ที่เก็บสรีระสังขารของหลวงพ่อรวยแบบนี้
ตั้งใจเลือกที่นี่แหละ

หนึ่งในตัวแทนชาวบ้านแล้วเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อรวยครับ
อย่างคุณสุภาชัยอายุสี่สิบแปดปีบอกว่า
เขาไม่เห็นด้วยนะที่มาเต้นหน้าองค์พระเจดี
แถมสรีระสังขารของหลวงพ่อเนี่ยก็ยังอยู่ตรงนั้นเลยอะ
คุณสุภาชัยเขาบอกควรจะเคารพสถานที่
ที่ชาวบ้านและชาวพุทธให้ความเคารพนับถือกันหน่อย

ต้องออกมาจี้ให้ทางวัดเนี่ยเร่งดำเนินการติดตามตัวเจ้าของคลิป
มากราบขอเข้ามาหลวงพ่อและควรจะห้ามทำคอนเทนต์ประเภทนี้อีกครับ
ฟังตัวแทนชาวบ้านครับ เพราะในในฐานะส่วนลูกศิษย์เนี่ยพูดถึงอะ เพราะว่าเราศรัทธาเราอะไรนะ
ทำอะไรไม่ได้หรอกแต่ถามว่าคุณตาโซเชียลเนี่ยจะทำทำร้ายคุณได้

วัยยาวัชกรของวัดตะโกครับ
นายสุภกิจออกมาชี้แจงว่า
วัดไม่ได้อนุญาตให้เจ้าของเพลงโอมจงรวยมาสร้างคอนเทนต์แบบนี้นะ

แล้วก็มองว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสม
เรียกร้องให้เจ้าของเพลงและแดนเซอร์ที่ปรากฏในคลิปนี้เนี่ยสามคนนี้
เข้ามาขอเข้ามาหลวงพ่อรวยและขอเข้ามาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดตะโกครับ
แล้วก็มาพูดคุยว่ามีเหตุจูงใจอะไรในการทำแบบนี้ในการเต้นแบบนี้

ซึ่งทางวัดตะโกติดต่อไปแล้วครับแต่ยังไม่มีคนรับสาย
เดี๋ยววัดเนี่ยจะเร่งให้เข้ามาขอเข้ามาหลวงพ่อ
ถ้าไม่เข้ามาทางวัดจะดำเนินการทางคดีต่อไปด้วยฮะ
ส่วนเจ้าของเพลงอย่างคุณพัชชายอมรับผิดด้วยครับ
น้อมรับคำติชมเพื่อจะนำไปแก้ไขแล้วยินดีจะมาขอขมา
เขาบอกว่าครั้งนี้รู้เท่าไม่ถึงการจริง
ถือว่าเป็นดราม่าครั้งแรกในฐานะศิลปินครับ ครับ คือการเต้นใน TikTok สร้างคอนเทนต์แบบ